ยังพาคุณผู้ชมไปอยู่ที่จังหวัดกระบี่เช่นเคย
แต่ว่าคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่นในทะเลอันดามัน
แล้วก็พาไปชิมส้มตำพวงองุ่นที่มัน

ที่มันรสชาติแบบจี๊ดจาดสะใจมาก
ว่าจะกินสาหร่ายหรือจะกินองุ่นกินสาหร่ายพวงองุ่น

เดี๋ยวตามคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มไปกันเลยค่ะ

ผมยังสัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย
อยู่ที่ทะเลกระบี่นะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ทะเลอ่าวในในตำบลแหลมศักดิ์นะครับ
วันนี้ผมจะพามาดูสาหร่ายพวงองุ่น

แล้วก็ส่งออกไปยังร้านอาหารเกือบทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ครับ
สาหร่ายพวงองุ่นที่ผมบอกนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ
นี่ครับเจ้าสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ

มันต้องนำไปล้างน้ำก่อนแต่ว่ากินแบบนี้ก็ได้ครับ
ผม อื้อหือ อร่อยเหลือหลายเลยครับรสชาติ

ฟาร์มเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นของชุมชนแหลมสัก

จะดูสวยงามและกว้างใหญ่กว่าที่อื่น
เพราะชาวบ้านเขาใช้วิธีการเพาะเลี้ยงแบบธรรมชาติกลางทะเลอ่าวใน

โดยการจัดแบ่งเป็นล็อกคล้ายกระชังปลา

หร่ายพวงองุ่นเป็นสาหร่ายทะเลสีเขียว
ที่มีใบลักษณะเป็นเม็ดทรงกลมใส

แตกออกมาจากส่วนที่เลื้อยไปตามพื้นผิว
ส่วนปลายของแขนงย่อยเป็นทรงกลม

ที่ไม่พบในพืชบกทั้งยังมีแคลอรี่ต่ำ
เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตเบาหวานหัวใจ

และผู้คนทั่วไปก็สามารถรับประทานได้
หร่ายพวงองุ่นนำไปทำเมนูอาหารได้หลากหลาย

ชิมเมนูยอดฮิตของคนชุมชนแหลมศักดิ์
นั่นก็คือส้มตำสาหร่ายพวงองุ่น
โดยวัตถุดิบในการทำเมนูนี้ก็เหมือนกับตำไทย
เพียงแต่เปลี่ยนจากเส้นมะละกอเป็นสาหร่ายพวงองุ่นแทน
ว่าแล้วก็ลงมือตำตำทุกอย่างให้เข้ากัน
จากนั้นก็นำไปราดลงบนสาหร่าย

นำไปล้างน้ำให้รสเค็มเจือจางสักเล็กน้อย
และเมื่อทานเข้าไปแล้วก็แทบไม่น่าเชื่อ
ว่ามันจะมีรสชาติที่เข้ากันอย่างลงตัว
และกลมกล่อมอย่างบอกไม่ถูก
ตอนนี้ชุมชนท่องเที่ยวแหลมศักดิ์เราก็กำลังที่จะพัฒนานะครับ
ไปสู่อาหารอาจจะเป็นอาหารแห้ง

นะครับก็คือถนอมผิวพรรณอะไรพวกนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับ
แล้วก็ในแง่ของชุมชนเองนะครับ
ตอนนี้ในชุมชนท่องเที่ยวแหลมสักเรา
ส่วนใหญ่ของชาวบ้านเนี่ยก็มีอาชีพประมงชายฝั่ง

ก็เป็นหนึ่งในอาชีพ ประมงชายฝั่งด้วยนะครับ

ทีนี้ก็จะพาไปนั่งเรือหัวโทงชมความงามของทะเลอ่าวใน
วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านชมธรรมชาติที่สวยงาม
โดยเฉพาะภูเขาหินปูนที่มีรูปร่างแปลกตา
ที่ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยว

ซึ่งเป็นเขาลักษณะเรียวยาวตั้งอยู่กลางทะเล

ซึ่งคำว่าเหล็กโคนเป็นภาษาใต้ที่มีความหมายว่าตะปู

ที่นี่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่มีมานานกว่า สามพัน ปี
นั่นก็คือภาพเขียนสีโบราณที่ผสมยางไม้กับเลือดสัตว์วาดอยู่บนผนังถ้ำ
ว่าเป็นฝีมือการเขียนของมนุษย์ถ้ำในยุคนั้น
อีกหนึ่งสถานที่ที่จะพลาดไม่ได้ซึ่งก็อยู่ข้างกัน

สัญลักษณ์ช่องว่างรูปหัวใจทะลุอยู่ระหว่างภูเขา

จะต้องไม่พลาดที่จะถ่ายรูปสวยไว้เป็นที่ระลึก
นอกจากนี้ยังมีภูเขาฝาแฝดที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเล
ท่ามกลางป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์
เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลตัวน้อยให้ได้เติบโต

และเป็นแนวป้องกันคลื่นทะเลไม่ให้กัดซ้อชายฝั่งอีกด้วย

มีทั้งหมด หก หมู่บ้าน เครือข่ายชาวบ้านประมาณ สี่ร้อย คน

เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนประมาณ สามถึงสี่หมื่น คน
แต่ยังถือว่าน้อยหากเฉลี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี
หากใครที่ต้องการสัมผัสทะเลเมืองกระบีแบบแปลกใหม่
ที่เป็นการท่องเที่ยวไปพร้อมกับการอนุรักษ์
ก็สามารถไปได้ที่ชุมชนแห่งนี้
อกจากความสวยงามของท้องทะเลและธรรมชาติแล้ว
สิ่งหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้ผู้คนที่มาเยือนอย่างมาก
นั่นก็คือความเป็นตัวเองในการรักษาวิถีชีวิต

ท่ามกลางสภาวะทางสังคมที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป
รวมไปถึงการต้อนรับแบบมีน้ำใจไมตรีของผู้คนที่นี่
ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยว
เมื่อมาเยือนแล้วอยากกลับไปอีกครั้ง
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน